มาทางนี้ อ้อมมาทางนี้รถหัวรถหันไปทางไหนฮะ แล้วจอดจอดตรงนี้ไหม จอดตรงนี้แต่ว่าหันไปอีกทางนึง หันมาทางนี้ค่ะ จอดตรงหน้าบ้านเลยค่ะ
ไม่เคยเจอผู้หญิง
มันมีแต่คนบอกว่าผู้ชายคนนี้พาผู้หญิงคนนี้ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ตลอดเลย
แต่ก็ไม่ได้สนใจตรงจุดตรงนั้นหรอกค่ะ ครับ
แต่สนใจตรงจุดที่ว่าเขาไม่โอนเงินให้ลูกไม่เสียค่าเทอมให้ลูก
ตรงตรงนั้นเขาเป็นสิทธิ์ที่ว่าพ่อแกต้องจ่าย
ไม่ใช่จะมาปัดภาระให้เราอย่างเดียว

เมื่อไหแต่ไรทัทียกหนีไปหมดเลย ลูกหมาหมามันยังรักเลยค่ะ ก็เลยถามว่าน้องเป็นไผ ไม่ได้โต้เถียงค่ะถาม ไผ น้องก็เป็นแฟนเขาไงเขาก็ทำอย่างนี้น้องก็เป็นแฟนเขาไงอ๋อเหรอ ครับ ตายอะ มาโต้เถียงกันมาทั้งเถอะเอาถาม อ่า มาถามมันมานี่มานี่เฟิร์สมานี่ เนี่ยได้คุยกับคน
เนี่ยนะเถียงกันอย่างเงี้ยนะ ถามว่าเขาเป็นใคร มันไม่ได้เถียงค่ะถามก่อน อะน้องเป็นไผก็พี่น้องก็เป็นแฟนเปิ้ลนะกะ ค่อยคุยอันนั้น เขาบอกว่าแล้วพี่มีปัญหาหยังอ่า เขาก็บอกว่าเอาไม่ไม่ เหรอ เออแล้วเขาคุยว่าไง แล้วเราโมโหยังหรือยังไง
ปัญหาหรอกถ้าจะมีปัญหามันง่ายแน่นิดเดียวแต่ที่พี่มาเนี่ยพี่ลงมา

ผู้ชายคนนั้นถือค้อนมาก่อนค่ะถือค้อนเหล็กมา

ใช่ เขาถืออะไรมา ถือท่อนเหล็กค่ะ ยาวมากช่วยจะมาทุบหนู ท่อนเหล็กเดี๋ยวหยิบ

เลยใช่ไหม เริ่มยิงเลยค่ะที่แรกจะยิงผู้ชายก่อน ยิงคนตายก่อนแล้วก็ เออยิงแต่ยิงคนตายก่อน โดนตรงไหน

นัดแรกนะครับ นัดแรกพอยิงปุ๊บโดน

ตอนที่เรามาเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาเป็นยังไง